พูดถึงกะละแมหลายคนอาจจะต้องนึกถึงกะละแมที่ภาคใต้

แล้วเจ้านี้นะเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใครจริง
ไปลองลิ้มชิมรสกะละแมสูตรเด็ดนะคะ
อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวเนี่ยแหละดูสิ
กำลังง่วนกันเลยขมักเขม่นในการทำกะละแมโบราณสูตรเฉพาะ
ของชาวไทยลื้อเมืองมางค่ะวิธีการทำเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายขนมปาด
ส่วนสีดำที่เห็นเป็นสีดำธรรมชาติจากมะพร้าวเผา
แบบนี้รสชาติกลิ่นสัมผัสก็จะหอมหวานมัน
แน่นอนนะคะกลิ่นหอมหอมอ่อนอ่อนรสชาติหวานพอดีกัดเข้าไปเนี่ย
ก็จะเหนียวหนึบนุ่มละมุนลิ้นมากเลย
แล้วกระบวนการทำไม่ง่ายนะคุณผู้ชม
เขาใช้เวลาในกวนแป้งเวลาในการกวนแป้งเนี่ยนานถึงห้าชั่วโมง
วนเสร็จแล้วก็ต้องพักเอาไว้อีกหนึ่งคืนนะคะ
เสร็จแล้วถึงจะนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กแบบนี้
แล้วค่อยใส่บรรจุพันธุ์เก๋สวย
และที่สำคัญนี่นะคือเขาไม่ใส่สารกันบูดเลย
แต่ด้วยกระบวนการทำที่สะอาดถูกสุขอนามัย
ก็เลยสามารถเก็บได้นานถึงห้าวัน
แต่คุณเชื่อเถอะวันเดียวก็หมดแล้ว
จริง ไม่น่าเหลือถึงห้าวันนะคะ เออไม่ได้อยู่ถึง
แล้วเขาก็ขายวันต่อวันนี้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ
รายได้ต่อวันประมาณ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทเลย
มันเป็นงานที่แบบว่าต้องลงแรงลงมือใช้เวลา
ทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่แวะไปเที่ยวพยาวแล้ว
อย่าลืมเลยนะอันนี้ต้องบอกเลยว่า
ไปซื้อกะละแมสูตรเด็ดโบราณของชาวไทยลื้อเมืองมากันด้วยนะคะ
เขาขายอยู่ที่วัดแสนเมืองมา
ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวเจ้า
ใช้เวลากวนกันห้าชั่วโมง
คุณชนะกวนเป็นวันนี้ไม่พูดเลยนะ

ไม่ได้กวนอารมณ์กวนจิตกวนใจ
กวนมากเลยรำคาญมาก

ถ้ากวนเก่งนี้เดี๋ยวจะส่งไปนี่กับชุมชนไทยลือ
ไปช่วยเขาจะได้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
รู้สึกเหมือนเราไม่ค่อยมีประโยชน์กับสังคมยังไงก็ไม่
คุณชนะชอบเอากะละแมมาฝากนะ
แม่คุณชนะสิเอากะละแมมาฝาก
ขอบคุณคุณแม่นะคะ อร่อยมาก ขอบคุณมากค่ะ